คุณผู้ชมฮะเรามาขีดเส้นใต้เมืองไทยกันบ้างนะครับ
ก็แน่นอนติดตามความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน
และปรากฏว่าเมื่อวานที่โฆษกสบคบอกว่ามีบุคลากรทางการแพทย์
มีอาการแพ้วัคซีนและทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการชี้แจงออกมานะครับ
ฉีดวัคซีนกันไปจนถึงวันที่สองมีนาคม

มีคนแพ้วัคซีนสองราย
โดยเฉพาะคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นผู้หญิง
วัย ยี่สิบแปด ปีแพ้วัคซีนด้วยนะครับ
เรื่องนี้ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
การบริโภคข่าวอ่านข่าวฟังข่าวเดี๋ยวนี้ต้องต้องตรวจสอบให้รอบด้านหน่อย
มิฉะนั้นมันจะเกิดการตื่นข่าว
แล้วจะนำไปสู่การส่งต่อขยายผลจนตื่นตระหนก

อย่างเช่นหัวข่าวที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่
วันนี้ก็เห็นหนังสือพิมพ์หลายฉบับพาดหัวไปในธรรมนองว่า
สบค พบหมอ แพ้ฉีดวัคซีนอาการรุนแรง
สาธารณสุขเร่งสอบเพิ่ม
ในรายละเอียดเนี่ยบอกว่าหมอคนนี้เป็นหมอผู้หญิง

ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เคยมีประวัติแพ้ยา
ประเภทพินิซิลินตั้งแต่ตอนเด็ก
ทีนี้อาการเบื้องต้นเนี่ยได้รับคำอธิบายจาก
รัฐมนตรีอนุทิน ชาญวิรากูล
ท่านให้ข้อมูลเบื้องต้นว่า
หลังจากได้รับวัคซีนเข็มแรกเมื่อวันที่สองมีนา
เริ่มมีอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะอาเจียน
ก็เลยนำตัวไปนอนพักที่ห้องฉุกเฉิน
พอได้รับยาแก้แพ้อาการก็ดีขึ้น
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่
อันนี้ขอให้แพทย์เป็นผู้ให้รายละเอียดต่อ
ทีนี้คนที่ติดตามข่าวนี้ ถ้าเห็นหัวข่าวแค่นี้
เดี๋ยวจะเกิดการตระหนกหวาดหวั่น
อาจจะนำไปสู่การปฏิเสธการฉีดวัคซีน

มาถึงเที่ยงวันนี้ผมพยายามดูหาข้อมูล
ความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าเป็นยังไง
เมื่อสักครู่ได้สนทนาพูดคุยกับ
อธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์
ท่านอธิบายให้ฟังว่า
เคสนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นอาการข้างเคียง ที่รุนแรง
ซึ่งพบได้หลังจากได้รับ

แล้วเมื่อเป็นอาการข้างเคียงที่รุนแรง
ก็จะต้องให้คณะกรรมการวัคซีน
พิจารณาว่ามันเกี่ยวข้องกับวัคซีนไหม
เบื้องต้นเนี่ยได้คำตอบจากกรรมการวัคซีน
พิจารณาแล้วสรุปว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนจริง
เกี่ยวข้องกับวัคซีนจริงแต่ไม่ได้เป็นการ
แพ้แบบรุนแรงอ่าทีนี้ถามว่า
เออแล้วถ้าแพ้แบบรุนแรงเนี่ย
ในความหมายของหมออาการจะเป็นยังไง
ธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบายว่า
ถ้าแพ้อย่างรุนแรงเนี่ยมันจะเกิดอาการ
ผื่นคัน ความดันลดต่ำ และอาจจะถึงขั้นช็อกได้
หายใจติดขัด แล้วถ้าแพ้อย่างรุนแรง
ต้องมีอาการอย่างที่ว่าหลังจากได้รับวัคซีนแล้ว
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเท่านั้น
แต่ว่ากรณีของคุณหมอผู้หญิงคนนี้เนี่ย
มีอาการข้างเคียงหลังจากได้รับวัคซีนไปแล้ว
ตั้งสี่ชั่วโมง ตั้งสี่ชั่วโมง
ฉะนั้นสรุปว่าเรื่องของเคสนี้
คุณหมอผู้หญิงคนนี้ได้คำตอบสรุปเป็น๓ข้อ
อาการข้างเคียงเกิดจากวัคซีนจริง สอง
ตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
คุณหมอคนนี้สามารถรับฉีดวัคซีนเข็มที่สองต่อไปได้

อย่างที่บอกว่าที่ต้องการเอามาถ่ายทอดเพราะว่า
ไม่ต้องการให้มีอาการตื่นข่าว
แล้วก็ได้ข้อมูลผิดผิดแล้วตื่นกลัว
แล้วอาจจะถึงไม่มั่นใจ
แล้วไม่ขอรับการฉีดวัคซีนอย่างที่ว่า
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งผมถามคุณหมอโอภาษย์อธิบดีกรมควบคุมโรคต่อว่า
จนถึงวันนี้เนี่ยคนไทยรับการฉีดวัคซีนไปกี่คนแล้ว
ในข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดพันกว่าคน
แต่ตัวเลขจริงล่าสุดเนี่ย คุณหมอตอบว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนแล้ว
แล้วถามว่าที่พบมีอาการข้างเคียงเนี่ย มีการอาการข้างเคียงแบบนี้ มีกี่ราย
คุณหมอบอกก็มีลายเดียวนี่แหละคือคุณหมอผู้หญิงคนนี้
ฉะนั้นคุณหมอโอภาษย์อธิบดีกรมควบคุมโรคย้ำว่ากระบวนการฉีดวัคซีนนั้น
ได้ดำเนินการอย่างรัดกุลรอบครอบทุกราย
เรื่องต้นเนี่ยเอาเป็นว่าใครที่มีอาการข้างเคียง
หลังจากการได้รับวัคซีนแล้ว ก็พบหมอ แจ้งหมอ
และที่ที่จะสะดวกที่สุดคือ โทรแจ้งหนึ่งหก
เขาจะได้แนะนำว่าให้ไปพบหมอที่ไหนอะไรยังไง
ผมถามคุณหมอโอภาษย์ต่อว่า
ไอ้การฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ย
มีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนไปบ้างหรือยัง
อธิบดีบอกว่ายังไม่มีรายงาน
ฉะนั้นข่าวแบบนี้ถึงต้องบอกอีกทีนึงว่า
อย่าอ่านหัวข่าวผ่านผ่าน
ต้องมีความตรวจต้องตรวจสอบอย่างระมัดระวัง

ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังก็คือว่า
ตอนนี้ที่กำลังเคาะประตูบ้านอยู่
ทำความเข้าใจกับประชาชนอยู่ ก็คืออสม.
สมเนี่ยขึ้นอยู่กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
คุณหมอทะเรศกรัตกรัตนัยริวงศ์อธิบดีกรม
บอกว่าได้มอบหมายให้อสม ไปเคาะประตูบ้าน
เพื่อให้ความรู้เรื่องโควิดกับประชาชน
ไปแล้วเนี่ย สามแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่ หลังคาเรือน

ส่วนในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่เป็นพื้นที่เป้าหมาย
ที่จะรับวัคซีนล็อตแรกเนี่ย
ตอนนี้อสมลงพื้นที่ให้ความรู้ไปแล้วประมาณ

ไปให้ความรู้ไปบอกไปกล่าวให้เข้าใจ
ไปตอบคำถามที่ที่คนสงสัย
ฉะนั้นถ้ามองภาพรวมของโควิด
ที่มองเห็นภาพตอนนี้เราเห็นอะไรครับ
เราเห็นว่าหนึ่งการฉีดวัคซีนจะทยอยฉีดให้เป็นไปตามเป้าหมาย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเป็นลำดับ
บรรยากาศการค้าการขาย ภาคธุรกิจต่าง
ทยอยกลับมาสู่สภาวะปกติ เราได้
การช่วยเหลือทางการเงินการปล่อยเงินกู้
ดอกเบี้ยต่ำการพักหนี้การลดดอก
อันนี้ก็ทยอยออกมาตรการตามมา ออกมาตรการตามมา
ทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็นความหวัง มันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง
ความลำบากเดือดร้อนของคนมากมายหลายอาชีพ
ที่เดือดร้อนมาก่อนหน้านี้ คนที่ทำธุรกิจไม่ได้
ตอนนี้ก็เริ่มจะขยับทำธุรกิจกันได้มากขึ้น
ร้านอาหารร้านค้าทั้งหลายที่ไม่มีคน
เริ่มมีคนไปอุดหนุนมากขึ้น การจ้างงานก็เริ่มทยอยกลับมาจ้างงานมากขึ้น
ลูกน้องที่หยุดงานไปก็เรียกกลับมาทำงานมากขึ้น
ฉะนั้นความลำบากความเดือดร้อนที่เจอกันอยู่มันจะค่อยมีเรื่องดีมา
แทนที่ อันนี้ก็ต้องมีความหวังครับเราต้องอยู่ด้วยความหวัง
ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นก็ให้กำลังใจคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะอาจารย์ก็ตรวจสอบซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จากอธิบดีกรมควบคุมโรคเลยนะครับก็สรุปที่อาจารย์บอกคือ
ตัวเลขคนฉีดวัคซีน หนึ่งหมื่นสามพัน รายแล้ว
แล้วก็คนได้รับผลข้างเคียงก็มีคุณหมอผู้หญิงคนเดียวหนึ่งรายเท่านั้นเอง
ค่อยฟังกันเรื่องของวัคซีนเราจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ